ราดอนครับ ใกล้ไมโครโฟนหน่อยนะครับ ท่านประธานที่เคารพภราดรปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอ่างทอง พรรคภูมิใจไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ในอันดับแรก ผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกจากทุกพรรคการเมือง
ที่ได้ร่วมกันเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น สิบสาม ร่างด้วยกัน
เพื่อให้รัฐสภาได้มีโอกาสร่วมกันพิจารณาในวันนี้
เพราะนั่นแสดงให้เห็นตอกย้ำให้เห็นชัดๆ
มีปัญหาอยู่บ้างไม่มากก็น้อย
หากท่านประธานจะถามถึงจุดยืนของพวกกระผมพรรคภูมิใจไทย
ต่อเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าจุดยืนของพวกผม
พรรคภูมิใจไทยคืออะไร
ผมก็ตอบท่านประธานชัดๆครับว่า
จุดยืนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทย
คือเราตั้งใจที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพื่อตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด
เราต้องไม่ปฏิเสธครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ที่มีการพูดคุยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เรามักจะได้ยินเสียงสอบถามเสียงพูดคุยเสียงถามกันดังๆ
มาถึงนักการเมืองทั้งรัฐสภาว่า
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เมื่อเป็นอย่างนั้นพวกเราตั้งใจครับ
ที่จะตอบโจทย์พี่น้องประชาชน
เราจึงพยายามออกแบบรัฐธรรมนูญ ที่ เป็นของประชาชนให้มากที่สุด
มันจึงเป็นที่มาของการเสนอร่างรัฐธรรมนูญเมื่อคราวก่อน
พวกเราพรรคภูมิใจไทยเสนอการแก้ไขเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองห้า
โดยเปิดช่องให้มีการตั้งสสลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
แล้วให้สสลเนี่ยไปเขียนกติกาให้สสล ไปรับฟังความคิดเห็น
สอบถามพี่น้องประชาชนว่าอยากจะเห็นกติกาบ้านเมืองเป็นอย่างไร

ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้น ไม่ผ่านสภาไปเสียแล้ว
จึงเป็นที่มาของร่างรัฐธรรมนูญ อีกสามฉบับ

ได้ร่วมลงชื่อกันกับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนา
ยื่นต่อ ท่านประธานรัฐสภาเพื่อที่จะนำมาสู่การพิจารณา
หลักคิด แนวคิด ของร่างทั้งสามร่างของพวกเรา ก็วนเวียนอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ
คือเราจะตอบโจทย์ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้อย่างไร
เราจะตอบโจทย์คำถามของพี่น้องประชาชนได้อย่างไรว่าการแก้รัฐธรรมนูญ ประชาชนได้ประโยชน์อะไร
จึงเป็นที่มาของร่างที่หนึ่งครับ
เราเสนอร่างที่หนึ่ง โดยเสนอแก้ไขในหมวดที่ห้า หมวดหน้าที่ของรัฐ
ในมาตรา ห้าสิบห้า โดยเราเพิ่มเป็นมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง
เราเรียกมันว่าหลักประกันรายได้พื้นฐาน

นั่นคือหลักประกันรายได้พื้นฐานทั่วหน้า

หลักคิดของพวกเราก็คือเราตั้งใจที่จะลดความเหลื่อมล้ำ ทางรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน

เราเชื่อว่าประชาชนทุกคน
ควรจะต้องมีหลักประกันรายได้ต่อปี
ที่เพียงพอสำหรับพวกเขา
ในการที่จะดำรงชีวิต
ในสภาพสังคมต่างๆ

สภาพัฒนาเศรษฐกิจ

นิยามความหมายคนจนว่า
ใครก็ตามที่มีรายได้

คนกลุ่มนั้นเรียกว่าคนจน

เกณฑ์การแบ่งแยกระหว่างคนจนหรือไม่
สภาพัฒน์ได้ขีดเส้นเอาไว้ครับ
สำหรับคนต่างจังหวัดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาท

อยู่ที่ สามพันสองร้อย กว่าบาทต่อเดือน
เป็นรายได้ขั้นต่ำที่คนพึงจะมี
สำหรับดำรงชีวิตอยู่ได้

ผมเฉลี่ยทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพ
เฉลี่ยที่ สามหมื่นหกพัน บาทต่อปีต่อคน
นี่เป็นหน้าที่ของรัฐ

รัฐจะต้องสนับสนุนคนกลุ่มนี้
ให้มีรายได้เพียงพอในการที่จะดำรงชีวิต
คนกลุ่มนี้สำรวจเมื่อปี หกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนกลุ่มนี้มี
อยู่ที่ หก ล้านคน
พวกเราเชื่อครับว่าเป็นหน้าที่ของรัฐ
และรัฐสามารถที่จะจัดการรายได้
พื้นฐานขั้นต่ำให้กับพวกเขาได้

จะมาอธิบายความในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
มีผู้คนถามกันมากครับ
หลังจากที่พูดคุยกันในประเด็นนี้
ว่า มันจะเป็นภาระหน้าที่ของรัฐมากเกินไปหรือไม่
ในการที่จะไปหาเงินรายได้
เพื่อที่จะมาสนับสนุนให้กับคน

ให้มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต

ไม่ใช่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้
โจทย์มันน่าจะอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้ทำได้ต่างหาก
ถ้าหากว่าเราคิดแต่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้
เราก็ไม่เริ่มทำเสียทีครับ

เรื่อง สามสิบบาทรักษาทุกโรค
หลักประกันสุขภาพพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชน
มันจะสามารถเกิดขึ้นจริงในประเทศนี้
แต่สุดท้ายแล้วเวลาพิสูจน์ครับ

หลักประกันสุขภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนล้มลุกคุกคาน

ตั้งเอาไว้ในงบประมาณที่ เจ็ดหมื่น ถ้า
ใต้เส้นความยากจนมีรายได้ขั้นพื้น
ชีวิต ถ้าบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญผม
ท้ายที่สุด จึงเป็นประเด็นที่หนึ่ง ที่ต้องบอกกับท่านประธานว่า
พวกเราภูมิใจไทยตั้งใจที่จะนำเสนอประเด็นนี้
เพื่อให้พี่น้องเพื่อนสมาชิกรัฐสภาได้ช่วยกันพิจารณา
และขอความ เห็นจากพี่น้องสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด
ให้ช่วยกันสนับสนุนหลักคิดนี้เพื่อไปแก้ไขเพิ่มเติม
ในชั้นกรรมาธิการต่อไป ประเด็นถัดไปครับ
ประเด็นที่สองเรื่องการแก้ไข ในมาตราหกสิบห้าเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
เมื่อสักครู่ผมนั่งฟังท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย
ขออภัยเอ่ยนามท่านไม่ได้เสียหายครับ
ท่านบอกว่าท่านไม่ติดใจแล้วครับที่จะไปเพิ่มเติม
ให้มีความชัดเจนมากขึ้นในตัวบทรัฐธรรมนูญ

ผมเข้าใจดีครับว่าในตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ย
ได้กำหนดเอาไว้แล้วชัดเจนว่าจะต้องมียุทธศาสตร์ชาติ
โจทย์ของผม ผมไม่ได้ติดใจนะครับว่า
ยุทธศาสตร์ชาติจะมีอยู่หรือไม่

การวางแผนวางรากฐานระยะยาวให้กับประเทศ
จำเป็นที่ประเทศนี้จะต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน
แต่สิ่งที่ยังติดใจอยู่ในตัวร่างรัฐธรรมนูญมาตราในตัวรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบห้า
ก็คือท่านเขียนกว้างมากเกินไปครับ
มันสามารถที่จะเฉพาะเจาะจงให้ชัดเจนมากกว่านี้ได้

โจทย์อยู่ที่ว่าโจทย์ไม่ได้อยู่หรอกไม่ได้อยู่ที่ว่า

โจทย์อยู่ที่ว่ายุทธศาสตร์ชาติควรจะเป็นอย่างไรมากกว่า
การจะตอบโจทย์ว่ายุทธศาสตร์ชาติเป็นอย่างไร
เราต้องไปถามประชาชนครับ
ว่าเขาอยากเห็นประเทศในการที่จะ ก้าวไปข้างหน้าเนี่ย
เขาอยากจะเห็นประเทศของเขาเป็นอย่างไร
อันนี้ครับ คือ สิ่งที่เราต้องมาร่วมกันคิด
เพราะในกฎหมายเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ย
คนที่เป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์
ซึ่งกำหนดอยู่ในกฎหมายยุทธศาสตร์เนี่ยมี
ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับมีอยู่ เจ็ดแปด ท่าน
ซึ่งล้วนแล้วแต่อยู่ในซีกฝ่ายของความมั่นคงเป็นหลัก
ผมไม่ได้ดูแคลนหรือไม่ได้ดูหมิ่นฝ่ายความมั่นคงนะครับ
แต่ว่าการวางยุทธศาสตร์ชาติมันต้องวางให้รอบด้าน
ไม่ได้วางแต่เฉพาะด้านความมั่นคง
ยังมีด้านอื่นๆอีกมากมายที่จะต้องอาศัยผู้รู้

เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่อยากจะชวนเพื่อนสมาชิกทั้งหมด
มาร่วมกันคิดครับว่าการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติให้ชัดเจนในตัวรัฐธรรมนูญ
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายยุทธศาสตร์มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมบอกเรื่องพลวัตของยุทธศาสตร์ชาติ
วันนี้ความแข็งตัวของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย
กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี มีความแข็งตัวมากไปหรือไม่
เราต้องการความอ่อนตัวมากกว่านี้ของยุทธศาสตร์หรือไม่
เพื่อให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ของประเทศและของโลกในขณะนั้นๆ
ประเด็นนี้จึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมชวนเพื่อนสมาชิกทั้งหมดช่วยกันรับหลักการครับ
แล้วก็ไปพิจารณาอีกครั้งในชั้นกรรมาธิการ

ประเด็นที่ทาง พวกเราพยายามที่จะนำเสนอ
ประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนครับ
เราเสนอให้มีการแก้ไข มาตรา สองเจ็ด

ผมต้องบอกกับท่านประธานครับว่า

การจะแสวงหาความร่วมมือร่วมกันของสมาชิก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งวุฒิสมาชิกให้มาเห็นด้วย

ที่เราจะใช้การชักชวนโดยการข่มขู่
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะชักชวนด้วยการเสียดสีหรือด่าทอ
นั่นมันลังแต่จะนำมาซึ่งความพินาศ
นำมาซึ่งความไม่สำเร็จของการเดินสู่เป้าหมาย
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะชักชวนเพื่อนสมาชิกฝั่งวุฒิสภามา
คุยกันในประเด็นนี้ ให้ได้ดีที่สุดก็คือ
การเอาเหตุและเอาผลมาพูดคุยกันครับ

ต้องเรียนกับท่านประธานครับว่า
ในตัวบทรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้า
ในตัวบทหลัก ที่เป็นเรื่องหน้าที่และอำนาจ
เรื่องบทบาทของสมาชิกวุฒิสภา
ในตัวบทหลักไม่มีนะครับ
ที่จะให้สมาชิกวุฒิสภาเลือกนายกรัฐมนตรี
นั่นหมายความว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้สมาชิกวุฒิสภา
เข้ามากำหนดตัวนายกรัฐมนตรี
ตลอดการหรือตลอดช่วงอายุของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
หากแต่เพียงกำหนดเอาไว้ในมาตรา สอง
ในบทเฉพาะการเท่านั้น
ซึ่งบทเฉพาะกาลกำหนดเอาไว้ ห้า ปี
เพราะฉะนั้นประเด็นของการหารือกันในวันนี้
จึงอยู่ที่ว่าที่ผ่านมาสองปีกว่า
เกือบจะสามปีอีกไม่กี่เดือนนี้

ผ่านการเลือกตั้งมาหนึ่งครั้ง
และวุฒิสมาชิกได้ใช้อำนาจพิเศษ

ผมก็ตอบว่าเพียงพอแล้วครับ
และผมก็เชื่อว่าถ้าหากว่าถามพี่น้องประชาชน

ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเพียงพอแล้ว

ผมไม่แน่ใจกับคำตอบ
พรุ่งนี้จะมีคำตอบร่วมกันครับว่า

กับอำนาจพิเศษดังกล่าวในมาตรา สอง

ขออนุญาตไปตัดในส่วนของพรรคภูมิใจไทยครับ

ประเด็นนี้ไม่พูดไม่ได้ครับ
เพราะมีคนถามมากว่า
พรรคภูมิใจไทยมีความคิดเห็นอย่างไร
กับการเปลี่ยนกติกาการเลือกตั้ง
กับการแก้ไขกติกาการเลือกตั้ง

จะร่างกี่ฉบับที่เพื่อนสมาชิกได้เสนอมาก็แล้วแต่

จากบัตรหนึ่งใบเป็นบัตรสองใบ
จาก สามร้อยห้าสิบ เขต หนึ่งร้อยห้าสิบ ปาร์ตี้ลิสต์
จะเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย เขต หนึ่งร้อย ปาร์ตี้ลิสต์
หรือจะมีระบบใหม่ บัตรสองใบ
แต่จัดสรรปันส่วนเหมือนกับบัตรหนึ่งใบ
ที่เราใช้กติกากันอยู่ในขณะนี้

ว่าหัวใจสำคัญของมันเนี่ย
มันไม่ได้อยู่ที่พวกเราพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วย
หรือไม่เห็นด้วยกับกติกาว่าเป็นแบบไหน

กับ สี่ร้อย หนึ่งร้อย บัตรสองใบหนึ่งใบ
อันนั้นไม่ใช่หัวใจสำคัญครับ
หัวใจสำคัญอยู่ที่ว่า เรา ในฐานะผู้เล่น
เรามีความชอบธรรมมากน้อยแค่ไหน
ในการที่จะมาเขียนกติกาให้ตัวเองเล่น
อันนี้คือคำถามที่พวกเราทั้งหมด
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาต้องถามตัวเองครับว่า
เรามีความชอบธรรมมากน้อยแค่ไหน

การเขียนกติกาให้ตัวเองเล่น

เป็นการเขียนกติกาเพื่อเอื้อประโยชน์
ให้กับฝ่ายการเมือง

ให้กับพรรคการเมือง

เรามีส่วนได้เรามีส่วนเสีย
กับกติกาอย่างนี้
ผมจึงเห็นว่าเราในฐานะ

จึงไม่สมควรในการที่จะมาพิจารณากติกา
เพื่อเขียนกติกาให้ตัวเองลงไปเล่น
กติกาควรจะถูกเขียนโดย กรรมการ
ซึ่งกรรมการต้องเป็นประชาชน
จะต้องเลือกกติกาให้กับผู้เล่นได้เล่น
ให้กับพวกเราได้เล่นในกติกาที่เขาเขียนให้เรา
นี่จึงเป็นหลักคิดของพวกเราพรรคภูมิใจไทย
ว่าพวกเรามีแนวความคิดอย่างไรกับร่างต่างๆ
ผมสรุปย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ร่างใดก็ตามใน สิบสาม ร่างนี้
ที่เป็นร่างเพื่อเป็นผลประโยชน์
เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเป็นผลประโยชน์
กับพี่น้องประชาชนโดยตรง
พวกเราพร้อมที่จะสนับสนุน
แต่ร่างใด ที่แก้ไข แล้วจะถูกครหาว่า

แก้ไข รัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตัวเอง
ผมในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ไม่ขอร่วมแสดงความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าว
ผมย้ำอีกครั้งในท้ายที่สุดครับว่า
การแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้
โจทย์ของพรรคภูมิใจไทย คือ
เราต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ว่า
แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไร
โจทย์ของเราไม่ใช่
แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วพรรคภูมิใจไทยได้ประโยชน์อะไร

เป็นที่มาของการเสนอร่างรัฐธรรมนูญที่กินได้
เสนอร่างหลักประกันรายได้พื้นฐานทั่วหน้า
พวกเราขอเป็นไม้ขีดไฟก้านแรก
พวกเราขอเป็นไม้ขีดไฟแห่งความหวังให้กับพี่น้องประชาชน
ในการที่จะเข้าถึงหลักประกันรายได้พื้นฐานที่พวกเขาพึงจะมี
ผมชวนเพื่อนสมาชิกทั้งหมด
ให้ช่วยกันสนับสนุนในร่างที่พวกเราเสนอด้วยครับ

ครับขอบคุณครับท่านประดอน